มาจัดเต็มเลยนะคะไปดูคนแรกนะคะคุณเบ้นปุญญพร
โอ้โหวันก่อนไปออกงานนะคะเส้นเสียงอักเสบแต่ควานลึกนะคะเห็นไหมคะ
มาข้างแอ๋วเกสพลเป็นแฟนคลับไปขอเขาถ่ายรูป
เขาก็เปลี่ยนลุค บอกป่วยแล้วไม่หาผู้ชายมาดูแลดูแลนี่แบบแอล
เด็กก็บอกโอ้ยเขินกันซะละเกิน
ไปฟังกันเลยดีกว่าทั้งเรื่องป่วยแล้วก็เรื่องแบบอ้อนผู้ชายเนี่ยค่ะนี่
เนี่ยครั้งที่แล้วได้ช่อนี้ ไปฟังเลยค่ะ
ไปฉีดยามาสองครั้งค่ะ ใช่เป็นหนัก เอออยาก อันนี้คือเป็น
ได้เลยเนี่ยบุรุษพยาบาลเนี่ยช่วยหน่อยสิคะช่วงนี้แบบเหนื่อยมากเลย
ถามอยู่ว่าแบบช่วยมาเฝ้าหน่อยเถอะจะได้ไม่ต้องทำงานแล้ว อันนี้อ้อนใครกัน
เนี่ยน้องเบส เออเอาเผื่อให้เขาเผื่อให้เขาได้ยินบ้าง แต่นมไหล
ไม่ได้ปอดบวมค่ะ มีอยู่แค่นี้ค่ะ นี่คือโกยมาจากข้างล่างแล้วนะคะ นางเอกยุคใหม่พี่แจ็คต้องกล้าเปิดใจกล้าโชว์ พูดถึงหน้าอกนะคะ
เป็นผู้ชายบ้างคุณโบ๊ทธาราอ้ำอธิชาติได้เห็นแล้วนะคะ คุณโบ๊ทธาราพระเอกใหม่นี่ก็ไม่แพ้นะคะ เล่น ค่ะ
เรื่องเดียวกันถึงขั้นมีแฮชแท็กว่าทีมดูนมสดโอ้ยจะเป็นยังไงน้องโบ๊ทจ๋า
ไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะโบ๊ทนี่เป็นหนุ่มอ้อนี่พาแม่มาด้วยไปฟังสัมภาษณ์ค่ะ

มันจะมีแฮสแท็กหนึ่งว่าทีมดูสด

คนดูก็เลยไปโฟกัสตรงนั้นด้วยอะไรอย่างนี้